ดูเรื่องของจอมปลวกกันหน่อยนะคะเขาบอกว่าช่วงโค้งสุดท้ายนี้มีจอมปลวกหลายที่เลย
ให้ขอโชคขอลาบเรารวบรวมมาให้แล้วค่ะ
พาคุณผู้ชมไปส่องเลขเด็ดกับจอมปลวกกันก่อน
ในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้จะมีที่ไหนบ้างตามมาเลยครับ
เริ่มกันที่จอมปลวกนางอรพิมที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าให้โชคมาแล้วหลายงวด
กลุ่มชาวบ้านพากันนำเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้ขอโชคลาภจากจอมปลวกขนาดเล็กที่ผุดขึ้นริมถนนสายบ้านสลาบ้านน้องโพ
ตำบลชุมแสงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำโดยชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า
พื้นที่บริเวณนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะอยู่ใกล้กับศาลหนองโพที่ชาวบ้านเคารพสัทธา
ส่วนจอมปลวกนี้ชาวบ้านก็เรียกกันว่าจอมปลวกนางอรพิมตามที่ร่างทรงเคยบอกไว้
ซึ่งบางคนก็เห็นว่ารูปทรงของจอมปลวกเนี่ยบางมุมก็ดูคล้ายกับเสียญพญานาคอีกด้วยล่ะครับ
และที่ผ่านมาก็มีชาวบ้านร่ำลือกันว่าได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชคแล้วถูกรางวัลมาหลายงวดด้วย
ส่วนในครั้งนี้ชาวบ้านก็เห็นเป็นเลขสองตัวบ้างสามตัวบ้างแต่สุดแท้แต่ดวงหรือวาสนาของแต่ละคนนะครับ
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นชาวบ้านชวนกันไปส่องหาเลขเด็ดจากจอมปลวกแปลก
รูปทรงดูคล้ายกับพระพุทธรูปปางอุ้มบาทโผล่อยู่ริมห้วย
จอมปลวกแปลกความสูงราวสองเมตรรูปทรงคล้ายกับพระพุทธรูปปางอุ้มบาทหันข้างมาบนถนนแบบนี้
ถูกพบอยู่บริเวณริมห้วยพระคือพื้นที่บ้านหนองแสงตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คุณเสนีนางเมืองจันทร์ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
ก็เห็นชาวบ้านมาส่องหาเลขเด็ดและไหว้ขอโชคกันตามความเชื่อ
เขาจึงยกมือไหว้และอธิษฐานขอให้เห็นเลขเด็ดบ้าง
ก็ปรากฏว่าเมื่อได้ยืนเพ่งอยู่ดีก็เห็นเลขสามตัวโผล่มา
จึงนำไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงในงวดนี้ลองไปฟังเขาเล่าเรื่องนี้กันหน่อยครับ
เห็นเป็นเลขไล่กันลงมาเลี่ยงกันลงมานี่สามตัว
มันเป็นเลขอันสามหกศูนย์ไล่กันลงมานี่
ส่วนคุณเรนูนนทศาลชาวบ้านอีกคนก็บอกว่า
จอมปลวกนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
เธอเห็นมานานกว่าห้าปีแล้วล่ะครับ
ซึ่งรูปทรงก็ดูคล้ายกับพระพุทธรูปชัดเจน
จึงทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าน่าจะเป็นสิ่งมหัศจรรย์แน่ๆเลยล่ะครับ